ตามสัญญาคุณภาคภูมิที่ฉันจะพาไปดูซอมบี้

เป็นปฏิบัติการด่วนนรกซอมบี้นะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลค่ะ
นำกำลังด้วยตัวเองเลยบุกค้นบ้านพักนายบุญส่งหงทอง
อดีตผู้บริหารและหัวหน้าฝ่ายจัดการสโมสรรถไฟจำกัด
เขาเป็นผู้ต้องหาคดีทุจริตเงินสหกรณ์รถไฟนะคะ
เสียหายกว่า สองพันแปดร้อย ล้านบาทแล้วจุดที่บุกเข้าไปเนี่ย
มีถุงพลาสติกมีกระเป๋ากองรวมกันอยู่ชั้นล่าง
แล้วพอแกะถุงพลาสติกนี่ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ
พอแกะถุงพลาสติกดูเงินทั้งนั้นเลยค่ะ
เงินเป็นปึกปึกเลยค่ะเป็นธนบัตรชนิดต่างเนี่ยเห็นไหมคะ

เพราะว่าทุจริตมาฝากแบงค์ไม่ได้มีบัญชีไม่ได้
ถูกต้องก็เอามาเก็บเป็นเงินสดแบบนี้ค่ะ

มีกระเป๋าแบรนด์เนมนาฬิการูเครื่องประดับรถยนต์โฉนดที่ดินและทรัพย์สินอื่นๆอีกเพียบนะคะ ครับ
แล้วมีการขยายผลไปตรวจค้นคอกม้า รีสอร์ทหมู่บ้านเครือข่ายในจังหวัดเพชรบุรี
รวมของกลางทั้งหมดยึดได้ร้อยกว่าล้านบาทนะคะ
คือต้องบอกว่า ปฏิบัติการวันนี้ที่ชื่อว่าด่วนนรกซอมบี้เนี่ย
เขามีการรวบรวมพยาหลักฐานกันมานานมากแล้ว
ออกหมายจับคนเกาะเหตุก็คือนายบุญส่งหงทอง
พร้อมกับพวกรวมเก้าคนได้
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขามอบตัวไปเมื่อวานนี้แล้วนะคะ
มีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินแปรสภาพไปเป็นบ้านเป็นที่ดินรถยนต์กันหมดแล้ว
พฤติการของแก๊งนี้ก็คือทุกคนเป็นอดีตเจ้าหน้าที่สหกรออมทรัพย์สโมสรรถไฟ
ก็จะมีอำนาจในการเบิกจ่ายอนุมัติเงินกู้โดยไม่ผ่านการประชุมคณะกรรมการภายใน
เขาทำแบบนี้กันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี ห้าเก้า ค่ะ
เอาเงินสหกรณ์ออกมาทีนึงเนี่ยครั้งละสิบห้าล้านบาทต่อคนนะคะ
รวมกันเก้าคนและสหกรณ์นี้มีสมาชิกกว่า สองพันสามร้อย คนค่ะ
ปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์เงินทุนก็มาจากการประสานพันธมิตรสิบห้าสหกรณ์คือรวมๆแล้วเสียหายไปเนี่ยกว่า สองพันแปดร้อย ล้านบาทนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาเลยนะคะร่วมกันลักทรัพย์ร่วมกันลักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้าง
ร่วมกันปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม ร่วมกันฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานที่ออกตามพรบสหกรณ์และความผิดฐาน

เพราะบอกว่าไม่มีพฤติการหลบหนี
แล้วก็ยังไม่ได้มีการดูว่าเชื่อมโยงกับสหกรณ์เจ้าอื่นไหม
ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยเหมือนคุณภาคภูมิว่า

ซอมบี้ในคราบคนไงคะเขาเปรียบเทียบว่า

อยู่ง่ายตายากเหมือนคนแบบนี้

แล้วก็ทำให้องค์กรมันเหมือนกับติดเชื้อแล้วก็เน่าเฟะแบบนี้